อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินีณัฐชาค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่หลายพื้นที่ประสบพบเจอกับฝนตกลงมาหนักๆนะคะล่าสุดอุณหภูมิในประเทศไทยของเราเนี่ยร้อนจัดๆเลย
อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบแปด องศา แต่เราจะรู้สึกร้อนเหมือนกับ สี่สิบ องศา
เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศที่สภาพอากาศร้อนชื้น
จะรู้สึกเหมือนอบอยู่ในเครื่องอบสาวหน้านั่นเองค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
ถึงแม้ว่าช่วงเช้าเนี่ยจะรู้สึกเย็น
บ้างแต่กลางวันอากาศค่อนข้างร้อนค่ะ สี่สิบ องศากับมีฟ้าหลัว
และอาจมีฝนฟ้าขนองได้เล็กน้อยค่ะประมาณร้อยละสิบของพื้นที่
ร้อนจัดเนี่ยในช่วงบ่ายสามโมงคุณผู้ชมแล้วก็มีฟ้าหลัวร่วมด้วยนะคะคลื่นลมสงบ
ส่วนภาคใต้ฝนลดลงเหลือประมาณร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่
จุดใดไม่มีฝนฟ้ากลับมาเปิดแดดดีอากาศค่อนข้างร้อนค่ะ

ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน
อุณหภูมิอยู่ที่ราว ยี่สิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาค่ะ